ที่ชัยนาธกันหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม
พอเขื่อนเจ้าพระยามีการปรับการระบายน้ำ
สิ่งที่อยู่ท้ายเขื่อนพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยก็ได้รับผลกระทบค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าเดือดร้อนกันโอ้โหสองร้อยกว่าหลังคาเรือน
แล้วบางจุดน้ำท่วมสูงคือมิดหัวเลย
เห็นน้ำที่มาแรงแรงไหมคะต้นกล้วยเนี่ยโดนพัดโดนซัดแบบนี้เนี่ย
ซึ่งเขื่อนเจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาทเนี่ยเขามีการปรับอัตราการระบายน้ำ
ด้านล่างของพนังกั้นน้ำอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ
จุดนี้คือพนังกั้นน้ำบ้านโพเตี้ยรับน้ำไม่ไหวไงแล้วมันก็แตก
น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะคะก็ไหลทะลักเข้าท่วมบ้าน
เข้าท่วมตลาดเก่าชุมชนสัพยามาแบบเร็วมากนี่ดูสิคะ
พื้นที่ชุมชนแถวนั้นเนี่ยแค่ไม่ถึงชั่วโมงนะ
น้ำสูงสุดเนี่ยคือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร บางจุดคือ สอง เมตรอะค่ะมิดหัวเลยเหมือนกัน ครับ
ชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นสองร้อยกว่าหลังคาเรือนนี่รีบเลยค่ะขนข้าวของเห็นไหม
เอาตู้ยงตู้เย็นเนี่ยเอาต้นไม้เนี่ยออกมาจากพื้นที่หนีน้ำกันจ้าละวันเลย
ชาวบ้านบอกว่าเก็บไม่ทันเก็บได้แป๊บเดียวเพราะว่าน้ำมันมาแรงน้ำมันมาเร็วมากจริงค่ะ
ป้าน้ำมาไวไหม แตกปุ๊บมาไวไหม มาไวเลย ชั่วโมงเดียวคือเกือบเข่าเลย อ๋อ
ชั่วโมงเดียวเข้าเลยอย่างเงี้ยเหรอครับ ไม่ทันเลย ไม่ได้ท่วมมานานยังเนี่ย คงจะเข้าเนี่ย
กี่ปีแล้ว หลายปีแล้ว ปีที่แล้วก็ไม่ท่วมเนาะ ไม่ท่วม ขึ้นเร็วไหมพี่ เร็ว
เห็นเขาว่าชั่วโมงเดียวครึ่งเข่าเลยไง ชั่วโมงเดียวเก็บของไม่ทัน สูงสุดนี่มิดหัวไหมหลังบ้านมิดหัวเลยนะ น่าจะมิดแล้วล่ะ
ตอบเหมือนกันเลยมาเร็วชั่วโมงเดียวนี่คือถึงเข่าแล้วเก็บของกันไม่ทันเลยนะคะ ครับ
แล้วกู้ภัยจังหวัดชัยนาทแล้วก็เจ้าหน้าที่ทหารจากกองบินสี่รวมถึงเทศบาลตำบลสัพยาเนี่ยก็ไปช่วยชาวบ้านค่ะ
ดูสิต้องทำอะไรบ้างนอกจากช่วยขนของแล้วเอามาช่วยกรอกทรายใส่กระสอบทำคันดินเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยมันไหลเข้าไปท่วมในพื้นที่เศรษฐกิจ
ด้วยความเป็นห่วงนะคะชาวโพเตี้ยที่ชัยนาธนะคะ